นายกอบจนครสวรรค์ร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์
จังหวัดนครสวรรค์ออกตรวจดูการสร้างบ้านให้กับป้ามาลัย
ตะเคียนเลื่อนในโครงการซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงนายกอบจนครสวรรค์

ผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์และคณะ
เดินทางไปเยี่ยมนางมาลัยผู้สะอาดอายุ หกสิบแปด ปี
ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงด้วยโรครูมาตอย
โดยนำน้ำดื่มอาหารแห้งและของที่จำเป็นไปมอบให้
พร้อมตรวจดูสภาพบ้านตามโครงการซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้
โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์
ในวงเงินจำนวน สองแสน บาท
เป็นการปรับปรุงบ้านพักอาศัยของผู้ด้อยโอกาส
หรือผู้ยากไร้หรือผู้สูงอายุและผู้พิการ
ที่ต้องการปรับปรุงส่วนประกอบของบ้านพักอาศัย
ในรายการที่ชำรุดไม่ปลอดภัยหรือไม่เหมาะสม
โดยพิจารณาจากรายการที่ควรให้ความสำคัญเบื้องต้น
ตามลำดับและตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ